ท่านผู้ชมครับมีร้านคาราโอเกะอยู่แห่งหนึ่งนะครับ

เมื่อวานนี้เนี่ยมี เจ้าของร้านขายอาหารอีสาน
ที่เขาอยู่ติดติดกันต้องไปพาคนที่ร้านสามคนเนี่ย

แล้วไปแจ้งความที่สพมปฐุมธานีนะครับ
เพราะว่าอยู่ดีทั้งหมดเนี่ย หลับสลบสไหลสลึมสลือเห็นไหมฮะ

เนี่ยอยู่ที่พื้นอย่างเนี้ย หลังจากที่มีลูกค้าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เข้ามาใช้บริการที่ร้านนะครับ แล้วเหมือนกับว่ามาวางยา
เห็นไหมฮะนั่งอยู่ข้างหน้าก็ คอพับ นั่งนั่งหลับแบบ หงายท้องไปเลยอะ
นี่ฮะค่ะที่ร้านสามคนเนี่ยนะครับที่อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ
มีเจ้าของร้านคาราโอเกะชื่อนางสาวบุญเหลือลาบุตร
หรือว่าเจวิอายุสี่สิบสามปีนะฮะ มีลูกสาวของเจวิ
ชื่อนางสาวนิพาวันอายุยี่สิบเอ็ด แล้วมีพนักงานเสิร์ฟอีกคนนึง
ชื่อนายเกษมศุกร์ดอกผลหรือว่านายเรด้าอายุยี่สิบสอง
แต่ว่าน้องเขาเป็นสาวประเภทสองนะฮะเห็นไหมเนี่ยต้องพาไปสถานีตำรวจนะฮะ
เนี่ยไปยังบางคนยังไม่ฟื้นเลยอะค่ะนี่ฮะคนที่พาไปเนี่ยนะครับ
ชื่อนางระเบียบเป็นเจ้าของร้านขายอาหารอีสาน
อยู่ติดกันกับร้านคาราโอเกะพาสามคน ไปสพเมืองปฐุมธานี
บอกว่าถูกวางยานอนหลับนะครับคนที่วางยาเป็นผู้ชายที่เข้ามาใช้บริการในร้าน
ทำทีเป็นมาเที่ยวมาดื่มมากินนะครับ วางยานอนหลับคนในร้านเขาสามคนแล้วก็
ลักทรัพย์สินหลบหนีไปทรัพย์สินในมูลค่าร่วมแสนบาทนะฮะ วันนี้คุณปิยชาติ
คงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้มา ไปเจอเจวิ เจวิเจ้าของร้านคาราโอเกะ
บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือประมาณสองทุ่มเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวดีเข้ามาใช้บริการที่ร้านมาดื่มมากินอ่า
อ้างว่าเป็นคนต่างชาติแล้วก็ชวนให้เจวิ รวมทั้งพนักงานเสิร์ฟที่ชื่อเรด้าที่เป็นสาวประเภทสอง
แล้วก็ลูกสาวของเจวิด้วยนะครับและนางระเบียบด้วย ที่เป็นเจ้าของร้านขายอาหารอีสานที่อยู่ติดกัน
มานั่งดื่มกินด้วยกันบอกว่ามาคนเดียว มานั่งดื่มกินด้วยกันหน่อย
คือคนอื่นเนี่ยลูกจ้างคนอื่นนี่เขากลับกันหมดแล้วนะครับลูกคงลูกค้าคนอื่นกลับกันหมดแล้ว
ก็ สี่คนนี้ก็นั่งดื่มกินกับนายคนนี้ทีแรกนั่งดื่มอยู่หน้าร้านแล้วย้ายเข้ามาต่อในร้าน
ผู้ชายคนนี้ให้เงินเด็กเสิร์ฟออกไปซื้อเครื่องดื่มบำรุงกำลังร่างกาย
มาห้าขวดซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ โดยคนร้าย จ้างให้ทุกคนดื่มคนละสามร้อยบาท
ทั้งสามคนดื่มไปดื่มเสร็จสลึมสลือจำอะไรไม่ได้นอนสลบสไหลอยู่เกลื่อนร้านฮะ
นี่ฮะขาแขนอ่อนแรงหมดแบบนี้ครับ ดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่คนร้ายจ้างให้ดื่ม
บอกว่าถ้าดื่มให้สามร้อยดื่มเสร็จสลบเลยครับ รู้ตัวอีกทีนึงตื่นมาเนี่ย
ทรัพย์สินหายไปสร้อยคอทองคำน้ำหนักสามบาท พระหลวงพ่อโตเลี่ยมทองหนักห้าสตางค์
กระเป๋าสตางค์หนึ่งใบเงินสดอีกเจ็ดพันกว่าบาทอันนี้เป็นเงินที่เขาเพิ่งถูกลอตเตอรี่กันมาด้วยนะ
รวมแล้วมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาทแถมยังต้องมาจ่ายค่ารักษาตัวกันอีกสามคนเกือบสองหมื่นบาท
มึงก็นั่งไปเถอะกูจะกลับบ้านแล้วแล้วทีนี้เลยบอกว่าเออ
ป้าหนูก็รอไม่ไหวแล้วเธอไม่ต้องเอามันหรอกมาเงี้ยแล้วก็
หลับไปเลยเนี่ยนอนอยู่อ้าซ่าอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยต่างคน
ต่างไปนอนเลย เป็นอะไร ย่าไปก่อนเพราะมันกินเบียร์เยอะ หมดไปสอง
พันเก้าแล้วเงินสดพี่อีกสองเจ็ดพันเงินถูกหวยนะเจ็ดพัน
แล้วก็เงินที่มันไปมันจ่ายเสร็จมันก็เอาไปหมดเลย
ก็เท่ากับฟรีเออหมดเลยเบียร์ในรังหมดเลยไปดูสิ
นี่ฮะที่น่าแปลกใจก็คือไอ้คนร้าย
คนนี้มันใช้วิธีอะไร เพราะว่าไอ้เครื่องดื่มบำรุงกำลังที่นั่นน่ะสิ
ให้เด็กเสิร์ฟไปซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเนี่ย ก็มาให้เขาดื่มอันนี้นี่แหละ
เครื่องดื่มอย่างอื่นก็ไม่รู้นี่นะฮะ
ลูกสาวของเจวิอยู่ด้วยเธอบอกว่าเธอไม่ได้ดื่มเบียร์นะ
เพราะว่าเพิ่งไปผ่าตัดศัลยกรรมปากกับตามา
แต่ผู้ชายคนนี้ขยันขยอให้ดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
บอกว่านี่เป็นวิตามินนะกินแล้วจะได้หายไวจะได้แข็งแรงให้เงินด้วย

เด็กเสิร์ฟก็บอกเธอว่าเออกินไปเถอะจะได้เลิกยุ่งสักทีนึง
เธอก็ยอมกินพอกินเสร็จสลึมสลือฮะโทรไปหาแฟนนุ่มเลยนะ
รู้ตัวว่าเริ่มสลึมสลือ พอมาถึงเนี่ยก็เห็นผู้ชายคนนี้มีท่าทีลุกลี้ลุกลน
แล้วก็สวมถุงมือยางสองข้างพูดภาษาไทยได้ชัดเลย
ตอนที่มาบอกเป็นชาวต่างชาติแล้วขับรถเก๋งสีเทาหลบหนีไป
เขาก็เลยเปิดขวดอ่าแบรนด์วีต้าเนี่ยมาให้หนูแล้วก็บอกว่ากินสิมันเป็นวิตามินนะกินแล้วมันจะดีขึ้นหนูก็บอกว่าไม่กินกินไม่ได้มันเจ็บปาก เขาก็ยื่นตังค์ให้หนูร้อยหนึ่งให้ตังค์ร้อยหนึ่งแล้วจะกินไหมหนูก็บอกว่าไม่กินเขาก็ให้อีกสามร้อยหนูก็บอกว่าห้าร้อยก็ไม่กินทีนี้พี่คนที่เป็นกระเทยเขาก็เลยว่ามึงก็กินไปเถอะมึงกินเขาก็จะได้เลิกยุ่งกับมึง
หนูก็เลยกินไปเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องมาเซาซีกับหนูอีก
พอหนูกินปุ๊บเขาบอกว่าโอเคเยี่ยมมากแล้วเขาก็กลับไปนั่ง
แล้วหลังจากนั้นหนูก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
ผมจะวิ่งเข้าไปหามันผมตอนแรกผมจะ ชวนพวกที่ไปรอพอบอก
เอามันเลยดีกว่าผมพูดว่าอย่างนี้แต่นี่มันหนีผมครับ
หนีผมมันบอกว่าแล้วมันก็พูดว่าผมไม่ได้ทำร้ายเขาเขาทำร้ายผม

จากที่บอกคนอื่นว่าพูดไทยไม่ได้
ใช่ครับมันพูดไทยชัดเจนมากมันคนไทยแน่ผมว่า
มันไม่ใช่ต่างชาติหรอก
แต่เจ๊เบียบที่เป็นร้านข้างที่มานั่งกินด้วย
เขาบอกว่าเขาโชคดีที่ไปนอนก่อนก็เลยไม่ได้กิน
มากลับมาอีกทีอ้าวสามคนนี้สลบกันหมดเลย

ก็ดื่มแต่เครื่องดื่มแล้วมันไปแอบใส่ตอนไหน

ผู้ชายคนนี้คล้ายคนจีนนะครับรูปร่างใหญ่คิ้วหนาหลังก่อเหตุ
ก็เอาแก้วไปแช่ไว้ในถังห้องน้ำ
พบยาเม็ดสีเหลืองคาดว่าจะเป็นยาที่ใช้ก่อเหตุ

ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เขาไปเจอหลักฐานเป็นยาเม็ดสีเหลือง
อ่าที่ใช้ก่อเหตุไม่รู้ว่าไปผสมกับอาหารอะไรตอนไหน
หรือเปิดให้ปุ๊บพอเปิดให้ปุ๊บเอายาใส่ แล้วมันก็ละลายไปเลยหรือเปล่า ไปเลย
จังหวะเปิดปุ๊บ อ่าเนี่ยฮะต้องระวังนะครับ
แล้วใช้ถุงมงถุงมืออะไรหมดเลยนะฮะเอาทรัพย์สินไปหมดเลย